สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้เจอกับเราสามคนนะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
คุณผู้ชมถ้าอยากได้ฟังทางนี้เลยกติกาง่ายแอดไลน์เข้ามาครับ
และเพราะอะไรอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายนนี้ครับ

อยากได้อะ มันก็ไม่ยากอยู่แล้วเนี่ยบอกเราสิว่าคุณชอบดูข่าวแบบไหน
และที่สำคัญอย่างที่น้องจูด้งบอกติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์กันมาด้วย

สัปดาห์นี้วันพฤหัสบดีตัดสินเลยนะปัดฉับ
ใครจะได้ไปนะครับ ส่งกันเข้ามาดังนั้นดังนั้นเราจะเริ่มเลย
เริ่มเล่าเรื่องข่าวให้คุณผู้ชมฟังครับแล้วคุณชนะคุณบอกใบ้อะไรคะ

ไม่ใช่จะตกแถววิภาวดีไทยรัฐทีวีโอ้โหนี่ไง
ฝนตกแล้วครับคุณชิสา ใช่ค่ะมาตามนัดกันจริงๆ
ส่วนใหญ่ในฝนมักจะตกช่วงบ่ายนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงกลางวันเนี่ยมันสะสมความร้อนสะสมปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝน
พอบ่ายมารับน้ำหนักไม่ไหวเมฆก้อนใหญ่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเม็ดฝนเทลงมา
งั้นไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยกรุงเทพชั้นในก็น้ำท่วมนะคะ
ท่วมไปถึงที่จอดรถกันเลยทีเดียว อ๋อไม่ว่าจะชั้นไหนก็โดนหมด
น้ำท่วมลานจอดรถชั้นบีสองค่ะ ครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์กัปตันยี่สิบเก้านะ
ลานจอดรถชั้น บี สอง ระบายน้ำไม่ทันแฮชแท็กน้ำท่วมกรุงเทพ
อะตามที่เห็นในภาพนี่แหละน้ำท่วมเจิ่งนองไปหมดเลย
ยังยังถือว่าดีนะเอาพูดให้กำลังใจนิดนึงคือว่า
บางที่มันมิดคันเลยนะ ยังเปียกแค่ล้อยังโอเค
งั้นดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ใครเห็นก็ตกใจค่ะครับ
แล้วก็เป็นห่วงด้วยนะว่ารถสามคันที่เห็นอยู่นี้จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห
นี่ไม่ได้ไปเข้าคาแคร์นะคะแต่มันเป็นเหมือนกับว่าน้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากที่สูง
ทางเจ้าหน้าที่ของห้างเขาก็เร่งสูบน้ำออกจนน้ำเนี่ยแห้งเป็นปกติแล้วนะ ครับ
แล้วก็อธิบายชี้แจงว่าน้ำที่ทะลักเข้ามาเนี่ย
เป็นน้ำจากถนนและท่อระบายน้ำที่มันล้นเข้ามาในลานจอดรถ

แต่ทางห้างเขาก็บริหารจัดการได้รวดเร็วอะนะคะ
อะไปดูพื้นที่รอบนอกบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ตรงนี้นี่ โอ้โหนี่ทะเลกรุงเทพชัด ใกล้บ้านดิฉันเลย จริง
เป็นคลองเลยอะนะท่วมไปจนถึงหน้าประตูลิฟต์ของสถานีรถไฟฟ้าเลยค่ะ ตรงไหนถนนตรงไหนฟุตบาทเนี่ยมองไม่เห็นเลย ครับ
สภาพไม่ต่างจากอีกที่หนึ่ง ห้าแยกลาดพร้าว ก็คือ โอ้โหตรงนี้หนักเลยศูนย์รวม
เห็นเขาว่ากันว่าเหมือนกับรถมาจอดทิ้งเอาไว้เลย บนถนนลาดพร้าว
ค่ะฝนตกหนักน้ำท่วมสูงท่วมมิดฟุตบาทเช่นกันนะคะเราเล่าสู่กันฟังก็เหมือนเป็นการอัปเดตรายงานสถานการณ์ให้ทราบเนาะ
ติดอย่างนี้ตรงห้าแยกลาดพร้าวอะ เขาก็พยายามที่จะขับไปในเลนที่มันน้ำน้อยน้อยหน่อย
น้องจูด้งนี่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมตัวจริง เมื่อวานสถานการณ์การกลับบ้านของคุณเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหนี่ผมชิ่งกลับก่อนเลย ส่งเสียงไม่ลง ลองลองลองไปทำงานก่อนแต่ว่าก็กลับเร็วหน่อยเพราะว่าก็กลัวฝนตกผมนี่ขึ้น
ติดยาว ค่ะก็ปรับตัวเอาถ้าคุณชนะคุณอยากจะปรับตัวคือคุณทำงานที่บ้านก็ได้นะ ติด
ทำงานอยู่ออฟฟิศ ผมชอบที่นี่ผมติดออฟฟิศ ผมติดไทยรัฐ เกิดที่นี่แล้วตายที่นี่ เป็นไง คนอย่างนี้แหละอยู่ได้ เหรอ อ๋อจริงป่ะ อุ๊ย โอเคครับ อยู่เป็นโอ้ยดิฉันจะ ไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ เออเอาคุณผู้ ชมอะน่าจะติดตามข่าวสารเรื่องราวของฟ้าฝนกันทุกวี่ทุกวัน แล้วมันมีอยู่ข่าวหนึ่งไม่รู้ว่า ค่ะ

จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้แก่เขตหลักสี่บางเขน
จตุจักรลาดพร้าวพญาไทยดินแดงห้วยขวางวังทองหลางบางกะปิวัฒนา

เตรียมพร้อมรับมือนะสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม

ทุกวันนี้มีคนเอาน้ำแดงสบายเฉียงอะไรมาถวายยัง
แค่ผ้าสามสีเจ็ดสีก็พอแล้วค่ะเป็นคนมีสีสัน

ได้ ขอมงกุฎด้วยเลยละกันนะ

หลุดออกมาจากฟาร์มแทนที่ชาวบ้านเขาจะกลัว

เฮ้ยตายแล้วครับ เออคนดึง โอ้ยนี่มันขยับได้ อ๋อ

ขนาดตัวประมาณเท่าไหร่ประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ
น้องเนี่ยถูกฆ่าและชำแหละเนื้อไปแล้วนะ

โอเค นะ
นี่ฮะชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขานำมาประกอบอาหารจนเกลี้ยงหมดแล้ว
เนื้อเนี่ยไม่เหลือเลยเหลือแต่หนังแบบนี้แล้วก็หัว

นะครับคือเราไม่ได้ไปพูดคุยกับนายปัญญา
อายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
จราเข้ตัวนี้นะพี่ชายเขาจับมาได้ครับ
ขณะที่ออกไปหาปลาที่หนองน้ำสาธารณะบ่อกระถิ่น
ในอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นครับ

จากนั้นเนี่ยพอจับได้ทำไงถลกหนังจ้า
แร่เนื้อโอ้โหยังกับชาลวัน
นี่ฮะแล้วแร่เนื้อเนื้อนี่ได้ประมาณเท่าไหร่
กิโลเมตร เท่าไหร่นะ สี่
กิโลกรัมครับ สี่กิโลเมตรมันยาวไปมั้ง
กิโลกรัมแล้วที่ว่าจับได้เก่งเนี่ยน่าจะเป็นไก่ทองประมาณนี้เปล่า
ใช่ฮะโอ้โหเก่งขนาดนั้นเลยเป็นผมนี่ก็ไม่กล้านะต่อให้ตัวเล็กขนาดนี้ก็เถอะ
นี่นะฮะจากนั้นนายปัญญาเขาบอกได้พาผู้สื่อข่าวมายังหนองน้ำ

ใช่เนี่ยตรงที่บริเวณที่หาปลา
บริเวณหนองน้ำเดี๋ยวจะมีภาพสักครู่นี้
นี่เห็นไหมหนองน้ำแบบนี้หาเจอได้ยังไง นะ
จะบอกให้นะมันอันตรายอยู่นะเพราะมันกว้าง
จริง ถูกไหมแล้วเราไม่รู้นะว่ามันหลุดมาตัวเดียวหรือเปล่า

มีลูกถ้ามีลูกต้องมีแม่หรือเปล่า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

มันก็เป็นอันตรายต่อลูกเด็กเล็กแดงอะเนาะ

ว่าจราเข้ในฟาร์มของคุณ

รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้มาจัดการ

โอ้โหมันหลุดมาทีนี้ก็ขนลุกกันไป

เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องนี้หน่อยก็

นายดินอดีตสามี

ในดินตัดสินใจราดน้ำกด
ใส่หน้าต่อหน้าลูกชาย

อะไร

เฉพาะยูทูบมิวสิกพรีเมียมเท่านั้น ที่เลือกเพลงได้ แต่คุณอาจชอบสถานีนี้ เฮ้ย ไปเร็วเร็วไปไปล้างน้ำไปล้างน้ำ มามาเร็วเร็วเร็ว อะไรล่ะครับ โอ้ย

ถูกนายสมประสงค์หรือดินอายุสามสิบปีอดีตสามี
ดักรอแล้วก็สาดน้ำกรดใส่หน้าใส่แขนแล้วก็ด้าน
หลังคอ นี่นี่เธอต้องวิ่งมาเพื่อชำระล้าง เอาน้ำมาล้างตัวก่อนนะ ต้องรีบ
ส่วนนี้เจ้าของร้านฮะมาช่วยฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สี่กันยายนนี้เองค่ะ
เรื่องคือในดินกับน้องมายเนี่ยเขาก็เลิกรากันแหละเนาะ
แต่ในดินก็อยากจะขอคืนดีน้องมายถึงขั้นกราบไหว้กันเลย
ก็เคยมานี่นายดินเคยมาง้อน้องมายถึงที่ร้านแห่งนี้
ใช่ค่ะแต่ง้อยังไงก็ไม่สำเร็จค่ะ
พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานายดินเขาก็เดินทางกลับไปหาพ่อแม่ที่โคราช
แต่ว่าล่าสุดนะตัดสินใจไปมอบตัวกับตำรวจสภปักทงชัย
แล้วก็สารภาพไปแล้วว่าเขาเนี่ยไปดักรอภรรยาแล้วก็สาดน้ำกรดใส่
ด้วยความที่โกรธแล้วก็นอกใจโกรธที่ภรรยาเนี่ยนอกใจ

ตัวเขาเขาบอกว่าภรรยานั้นนอกใจส่วนตัวภรรยาเขาบอกว่าไม่ได้นอกใจก็เลิกกันแล้ว
นั่นน่ะสิทีนี้ถามถึงเรื่องราวความเป็นมายังไงในดินบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่กินกับภรรยาแล้วก็ภรรยามีลูกติดมาด้วยนะคะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันอีกสามคนคือระหว่างนั้นน่ะในดินเขาอ้างนะ
บอกว่าภรรยานอกใจจนไปมีมีท้องอีกอะแล้วก็ตัวเองก็คือรู้สึกแบบไม่ดีแล้ว
แบบนี้จะต้องมารับเลี้ยงลูกอะไรอีกมากมายเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่พอใจนะ
แต่สุดท้ายก็อยู่กันมาจนน้องมายเนี่ยคลอดเด็กออกมาแล้วก็ได้มาทำงานที่ร้านเสริมสวย
แต่ช่วงนั้นก็แยกบ้านกันอยู่ส่วนในดินเองก็ให้เงินส่งเสียไปเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ
แต่ว่าตัวน้องมายเนี่ยเขาบอกว่าน้องมายก็ไปเช่าห้องอยู่กับแฟนอีก
คืออารมณ์เหมือนกับก็ไม่พอใจในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็เลยอะตัดสินใจ
สั่งน้ำกรดจากร้านค้าออนไลน์มาแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เกิดขึ้น เออ
ถามแม่ของในดินบ้างดีกว่าแม่ว่าไงแม่บอกว่าเลี้ยงหลานทั้งสี่คน
อยู่ที่โคราชแล้วไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยในดินก็มารับลูกชาย
ก็คือรับหลานวัยสี่ขวบไปกรุงเทพบอกว่าจะไปหาแม่นะคะ
หลังจากพามาแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้แม่เองก็ไม่สบายใจ
แล้วคุณดูสภาพเด็กเขาต้องมาโดนอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ
ล่าสุดนะตำรวจสนดอนเมืองนะคะก็เดินทางไปรับตัวในดิน
จากโคราชหรือจากที่ที่เขาหนีไปเนี่ยนะ
กลับมาดำเนินคดีในท้องที่ที่เกิดเหตุนั่นเอง
ก็เป็นเรื่องราวอุทหรณ์แหละนะคะเรื่องของความรักเนาะ
เรื่องความหึงหวงบางทีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้แต่เราจะจัดการปัญหายังไง
ก็ต้องคุยกันให้ดีแล้วก็ทำด้วยสตินะคะ ครับอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยกัน
หลายคนก็สระผมหัวเปียกก็ต้องหาใดใช่ไหมล่ะ
ใดมาเป่าผมให้มันแห้งใช้ไปใช้มาต้องระวัง
คอยเช็คสภาพมันให้ดีไม่งั้นใดมันอาจจะระเบิดแบบนี้ฮะ
ตอนแรกก็เหมือนกับเป่าผมปกติทั่วไปใช่ไหม
เป่าไปเป่ามาสักพักมันเหมือนกับพ่นควันออกมา อืม
ท่าทางมันแปลกนี่เห็นไหมโอ้โห
ยังไงอะเนาะพอใช้เสร็จก็วางเอาไว้ที่เดิมใช่ไหมเออมาดูอีกทีไม่แน่มันอาจจะ
ชำรุดอยู่ภายในไม่ ทราบมาก่อนพอเอาไปใช้ปุ๊บเกิดชำรุดเสีย หาย อืมค่ะ
แล้วมันอยู่ใกล้หัวใกล้ใกล้ผมอะ จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราจับอยู่แล้วระเบิดคามือเนี่ยโอ้โห
เจ็บปวดกว่าเดิมด้วยนะดังนั้นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างต้องตรวจเช็คให้ดีจริง
ใช่ ค่ะแล้วก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยมีมอกแล้วก็ต้องดูระยะเวลาการใช้งานนะ
บางอย่างมันก็เสื่อมสภาพไปตามเวลาเนอะอย่างผมนี่ไม่กล้าเลยนะใจเลยในเวลาสระผมหัวผมเปียกตลอดเลย
เหรอ เพราะว่าอะไรถามหน่อยสิ เออเพราะว่าอะไร เพราะเพราะว่าอะไรฮะ
เคครับนี่ก็เป็นบทเพลงเพราะๆยามบ่ายที่คุณชนะร้องให้คุณฟัง
คือในใจไม่มีผู้ใด ไม่มีผู้ใดผมให้
ถึงว่าถึงโสดเนาะ ไปเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปครับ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

นิดนึงคือช่วงที่ระหว่างตรวจแถวตรวจความเรียบร้อยก่อนจะเข้าห้องประชุมน่ะนะคะ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาตรวจแล้วก็บอกว่าทุกคนผ่านยกเว้นน้องคนนี้จะต้องตัดผมก่อนนะคะ
ทีนี้ด้วยตัวของน้องเนี่ยโอ้โหเรียนจบมาตั้งหลายปีแล้วกว่าจะได้รับปริญญา
คุณยายเองก็เฝ้ารอก็เลยยอมยอมถูกตัดผมเพื่อให้ได้รับปริญญา
แต่ความรู้สึกน้องก็รู้สึกเสียใจอะเพราะว่ามันก็ผมที่เรารักแล้วเราก็พยายามทำให้ถูกต้องที่สุดแล้ว
น้องเขารู้สึกอย่างไรไปเล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ต้องตัดไหมอะ อืมก็ต้องตัดพอตัดเสร็จอะ
นางอะตัดเป็นนางตัดเป็นอันนี้เลยนะ นางตัดเป็นช่ออะแล้ว ตั้งเอาไว้อะแล้วบอกว่าเสร็จแล้วอะให้ออกมาเอา
เสร็จแล้วว่าให้ออกมาเอา ให้เอาไปต่อ ใครเอาอะถามก่อนใครเอา
โอ้โ ห นี่ ก็ต้องตัด เนี่ยเนี่ยก็น้อง น้องเขาเสียความรู้สึกเขาก็อาจจะ พูดด้วยอารมณ์โมโหนิดนึง ฮะ
คนเขาชอบอะนะใช่ไหมล่ะไว้ผมยาวแบบนี้ มันก็พูดยากนะคุณชนะเออความชอบเรื่องของทรงผมตอนเรียนเราทำได้
แล้วพอถึงเวลาที่ต้องรับพระราชทานปริญญาบัตรหรือรับปริญญาเนี่ยเข้าใจนะทางมหาวิทยาลัยก็จะมีระเบียบกฎเกณฑ์
แต่ว่าจะมีทางออกไหมหรือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ไหมก็เป็นข้อถกเถียงในโลกโซเชียลเหมือนกัน
น้องเองเขาก็บอกว่ายังเสียใจนะแต่ว่าตอนนี้ทางฝ่ายกิจการนักศึกษาก็มาติดต่อพูดคุยแล้วก็เรียกให้ไปพูดคุย
ถ้ามีรายละเอียดเรื่องนี้ยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตกันไปนะคะอย่างน้อยมันน่าจะมีตรงกลางที่พอจะคุยกันได้ นั่นน่ะ
ดีกว่าแบบว่าฉับไปเลยอย่างเงี้ย ก้อนแบบนี้ถ่ายรูปมันก็ไม่สวยแล้ววันหนึ่ง
คือรอมานานอะเนาะมันก็ฟิลก็เสียใจ มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เป็นที่ฮือฮาอยู่เหมือนกันพี่วินจักรยาน
คนหนึ่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละจักรยานยนต์
คุณผู้ชมฮะให้บริการกับฝรั่ง
ก็ตกลงเรื่องของค่าที่จะว่าไปส่งตรงนู้นตรงนี้เท่าไหร่เรียบร้อยแล้ว
พอไปถึงที่หมายฝรั่งจ่ายมาเป็นเหรียญแต่ว่าเป็น
เขาบอกว่าเป็นเหรียญยูโรมีมูลค่าจ่ายได้
แต่สุดท้ายพอไปดูแล้วเอ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
อ้าวเหตุการณ์นี้ฮะนี่พี่วินคนนี้

เขาบอกว่าได้รับจ้างจากฝรั่งคนหนึ่ง

เนี่ยฮะเขาบอกให้ขับรถนะฮะจากหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาแพร่กษาไปส่งที่เซ็นทรัลบางนา

ฝรั่งก็โอเคโอเคสามร้อยสามร้อยไปก็ไป

ทีนี้ยังไงล่ะก็พาไปส่งจนถึงที่หมายเบ็ดเสร็จรวมค่าใช้จ่าย

เหมือนกับว่าออกนอกเส้นทางนิดนึงอะไรแบบนี้

ฝรั่งยื่นเงินมาให้เป็นเหรียญยูโร

บอกว่าอะไรเป็นการสัญลักษณ์แทนบอกว่านี่คือ

ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละคุณชิสา
มันไม่ใช่ยูโรที่แบบว่าเราเข้าใจกัน

แต่นี่มันเป็นยูโรที่เป็นเซน

ลมแบบเป็นสตางค์อย่างนี้เป็นหน่วยย่อยอะ

เอาไปลองฟังพี่วินแกพูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
ผมก็นึกว่ากลับมาเขาเขาให้เงินยังไง
ก็เขาบอกเขาก็ให้แค่นี้เขาบอก

ก็คิดว่าเป็นเงินยูโรแหละ

โอ้ยเอาสรุปนะพอได้เหรียญนี้มาเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนไปหาเพื่อนวินด้วยกัน ค่ะ

เหรียญเนี่ยมันกี่บาทกี่อะไรยังไง

ก็เท่ากับ แต่ว่าค่ารถเท่าไหร่นะ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์
โอ้ยสี่ร้อยห้าสิบ จ่ายมาเจ็ดบาท
ว้าย โดนฝรั่งหลอก โอ้โหทำยังไงอะ เอ้ย
ทราบซึ้งใจจริงงวดนี้โอ้โหได้มายี่สิบเซนยูโร
ปัญหาต่อมาคือยังไงรู้ไหม เอาจริงไปขึ้นเงินก็ไม่ได้นะเห็นธนาคารว่างั้นคือ
เขาไม่รับแลกเหรียญจะรับแลกเฉพาะธนบัตรอย่างเดียว โอ้โห โอ้ย
ว้ายตายแล้วทำไงอะคุณพี่ก็บอกว่าช้ำแหละแต่ยังไงซะ ไอ้เหรียญนี่ก็คงเก็บเอาไว้ ค่ะ
เพื่อเตือนใจตัวเองคราวหลังถ้าจะเจอกับใครให้เหรียญยี่สิบยูโรเซนมา
จะได้รู้ไงเอาพี่วินพี่ไม่ต้องตกใจครับผมก็ไม่รู้
เราไม่รู้นี่ใช่ไหมเราก็เคยเจอแต่เหรียญบาท ใช่ไหม ถูก แล้วเหรียญต่างประเทศมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ
หน่วยอะไรบางทีเราก็ไม่รู้มันเท่าไหร่ หลายสกุลเงินเราก็ไม่รู้จัก
ยอมรับว่าพี่เขามีน้ำใจที่ยอมรับลูกค้าต่างชาติแล้วก็แถมโอเครับเงินต่างชาติ
แต่สุดท้ายมันถูกหลอก ถ้าเป็นไปได้นะก็ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็โนโนโนไม่เอา
เอาเป็นเงินบาทอย่างเดียวเลย ใช่ไหมคะจะได้จบปัญหาหรือไม่
นั่นน่ะสิ เงินเซ็นยังไงครับ เรื่องถึงเงินเซ็นผมก็เคย ไปร้านปุ๊บจะจ่ายเงินเซ็น
ยังไงจ่ายเลยเออเซ็นโอ้นี่คือเงินเซ็น

โอเค ทุกวันนี้คุณไปจ่ายยัง ยังเลยฮะติดไว้
ก็ยังเป็นเงินเซ็นที่จ่าย ใช่สิ้นเดือนค่อยจ่าย
น่ารักคือน่ารัก น่าคบจริงๆ
มาไปเจอสาวคนนี้หน่อยเขาบอกว่าโหหิวมากเลยสั่งต้มยำ
แต่ว่าโน้ตบอกแม่ค้าขอตะไคร้หน่อยเอามาปัก
แม่ค้าบอกเอาไปเลยหนึ่งกิโล
นี่ครับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนี่เขาโพสต์ภาพนี้ตะไคร้กำใหญ่
อันนี้เป็นออเดอร์นะเนี่ยเขา สั่งเขาบอกว่าขอตะไคร้หน่อย ค่ะ
เวลาสั่งของปุ๊บเขาจะมีแบบว่าให้ระบุอะไรถูกไหมคะ
ข้าวน้อยข้าวเยอะขอช้อนขอซ่อมแต่นี่เขาขอ

แม่ค้าเขาโน้ตให้ด้วยขอบพระคุณ แล้วก็อยู่ในมือลูกค้าแล้วนะครับ
คตกรุงเทพอยู่ในมือลูกค้า

แม่ค้าเขาเล่นด้วยตอนแรกคิดว่าจะให้แค่ต้นเดียว
เรียบร้อยครับให้มาเป็นกิโลเลย

ถ้าเขาสั่งต้มยำจะมีทำให้เขาไหมเนี่ย
เตรียมไว้รอแล้วแต่ว่าพูดถึงการปักตะไคร้เนี่ย
แต่ละพื้นที่มันก็มีไม่เหมือนกันบางคนบอกว่า
ต้องเป็นผู้หญิงพรมจันทร์เป็นน้องสุดท้อง
เป็นหรือว่าบางตำราก็บอกว่าเป็นเด็กที่ยังไม่มีประจำเดือน
มันก็แล้วแต่เออเป็นความเชื่อเนาะอยากลองเหมือนกัน
แต่เราก็หาอยู่นะในตึกนี้มันจะมีไหม

โอ๊ยคุณจูด้ง เออเที่ยวได้ไป
ถามสุ่มสี่สุ่มห้าหน้าเบี้ยวกลับบ้านเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องน่ารักที่เอามาให้ฝากคุณผู้ชมนะครับ
พูดถึงตะไคร้พูดถึงต้มยำก็ชักหิวแล้วเนาะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมคุณจูด้งคุณชนะนะ
ไปหาอร่อยทานนะที่ย่านนางเลิ้ง

จะเป็นเมนูอะไรติดตามในช่วง สบัดรอบกรุง สบัดรอบกรุง
โอ้โหเห็นแบบนี้น้ำลายสอขึ้นมา
ทันทีคุณดู เมนู ซีฟู้ด ปลาหมึกเป็นตัวชิ้นชิ้ น เข้าใจ ว่าเรียกว่าลานลับ ได้หรือเปล่าแต่location เขาโอ้ยทั้งนั้นเลยอะ
ใหญ่กุ้งหอยปูปลามาครบแล้วอยู่ที่ร้านเล็กเล็ก
ร้านนี้นะคะคือบอกเลยว่าดูแค่หน้าร้านนี้ไม่ได้จริง
จำชื่อให้ดีค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ๊แกะซีฟู้ด
ขายอยู่บริเวณวัดนางเลิ้งกรุงเทพมหานครนี่เอง

พอเข้าไปปุ๊บคุณสั่งเลยซีฟู้ดอะหรือจะเป็นพวกอาหารตามสั่งทั่วไปได้หมดเลยนะคะ
แบนกี้ บี เค วาย ค่ะ ดีครับดี
ไปดูหนูน้อยคนนี้ครับโอ้โหร้องไห้มาแต่เช้า
ครูคะหนูโดนบอกแล้ว
สงสารเนอะ ว่าแต่ใครทำล่ะครับติดตามในช่วง ใช่สงสาร

สกิดยิ้ม พอเขาบอกเลิก เสียใจ
เขาเขาบอกว่ายังไง
ไม้หินอ่อนแล้วเขาก็เดินไป
บอกว่าเราเลิกกันเถอะ โอ้ ทำไมปอเป็นแบบนี้อะลูกเขาไม่ชอบไข่ เขาชอบอิงฟ้า โอ้ย ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
เฮ้ย คุณจูด้งน้อง เขาร้องทำไมครับอุ๊ย ครับ

เราเราเลิกกันเถอะเราชอบอิงฟ้า
เฮ้ย ใช่ โอ้โห ชอบอีกคนนึง โอ้ โฮ
มาบอกเลิกน้องเขา แล้วบอกว่าชอบใครนะ ใช่
น้องอิงฟ้า เออแต่แต่แต่ โอ้ทีนี้ก็เต้นเลย
ชอบเหมือนคุณชนะเลยอะ ไม่ใช่อิงฟ้านั่น

ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นไปชอบอิงฟ้าไหน

ใช่ครับเนี่ยคุณครูเขาก็เลยอัดคลิปมานะฮะ
ครูเจครับเจตนรินนะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าเออเศร้ายามเช้าเลยครูก็ปลอบใจ
นี่ น้องป สองนะต้อง เจอเรื่องราวแบบนี้ โอ้ตายแล้วเออ ใช่ไหม เออ อา
เป็นเรื่องราวของเด็กเขาทุกคนก็ต้องมีโมเมนต์แหละ
แบบ puppy love รักกันฉันเพื่อนหรือแบบมีความหวานป่ะ
อย่าให้ถามถึงคุณสองคนดิฉันว่าเรื่องเยอะแน่
เล่าต้องขอสักสี่ชั่วโมง จริง เขาเจ้าชู้คนนี้
เดี๋ยวค่อยมาเล่าคุณผู้ชมรอฟังเรื่องเขาเด็ดเลย
ครับยังอยู่ที่บรรยากาศของนักเรียนนะครับ

แต่ว่าไม่อยากเท้าเปียกทำยังไงล่ะให้เพื่อนช่วยครับ
โอ้ ต้องอย่างนี้เลยนะ ครับ
นี่ฮะเพื่อนแท้เป็นไงฮะ โอ้โหยอมยอม ลากมาเลย

ปกติเห็นขี่ม้า
อันนี้ขี่ราวเหล็ก

แบบนั่งคล่อมเหมือนขี่ม้าขี่มอไซค์อย่างนี้ไงเออ
แล้วนี่ไปขี่อะไรขี่ราวเหล็กกั้นอย่างนี้เหรอ

ในการที่แบบจะหลบเลี่ยงน้ำท่วมอะไรแบบนี้

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูปรากฏการณ์หายากที่เกิดขึ้น

กับคลื่นแม่น้ำยักษ์ค่ะ
คลื่นแม่น้ำยักษ์นี้จะเกิดขึ้นที่ไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
จะพาคุณผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เมืองจีนเลย
ไปดูคลื่นยักษ์แม่น้ำเฉียนถัง

คลื่นยักษ์ซัดฝั่งแบบนี้

เป็นภาพจากโดรนที่เขาถ่ายมุมสูงให้เห็นถึงความแรงของคลื่นที่มากระทบฝั่ง

ถูกค่ะอารมณ์เหมือนซุปเปอร์สเปรด

เพราะว่าความเร็วคลื่นแรงถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความสูงคลื่นเก้าถึงสิบเมตรเลยค่ะ

ยืนรอชมอย่างใกล้ชิดแบบนี้
แต่คุณเชื่อไหมว่ามีคนถูกคลื่นซัดหายไปหลายสิบรายเหมือนกัน
เฮ้ยก็เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นเหรอ
ใช่ปีนี้เขาก็เลยหันมาใช้โดรนในการถ่ายภาพ
เห็นไหมเราจึงเห็นภาพมุมสูงในการที่
มองเห็นว่าคลื่นยักษ์มันเคลื่อนไปทางไหน
แล้วเขาใช้โดรนในการออกลาดตระเวนถ่ายภาพทั้งช่วงกลางวันกลางคืนนะคะ
และไม่แค่นั้นนี่เขายังใช้โดรนขยายเสียงเนี่ยบินเตือนนักท่องเที่ยวด้วย
อันตรายอันตรายขณะนี้คลื่นยักษ์มาสูง

อ่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะคะในการเตือนภัยของเขา
รวมไปถึงให้ได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ของจีนด้วย

อะยังไงดีดูเรื่องราวต่างประเทศกันแล้ว
มาดูเรื่องในประเทศกันบ้างคุณจูด้ง

เวลาอยู่ยิ่งอยู่บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยยิ่งเจอ
คือซอยมันแคบแล้วแต่เพื่อนบ้านเนี่ยจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม

รถใหญ่ด้วยนะ เห็นไหม มันออกไม่ได้ฮะอืม อ๋อ
คือผมก็เคยขับรถที่ลักษณะนี้เหมือนกันมันต้องตีวงกว้าง

เอาเล่นมาจอดอย่างนี้เขาก็เอาออกไม่ได้
ใช่คือเจ้าของบ้านเขาก็ติดป้ายแล้วว่ามีรถเข้าออกนะ
เดินไปบอกแล้วพี่รถผมต้องเข้าออกนะ
สาธารณะนิดนึงเห็นอกเห็นใจชาวบ้านนิดนึงอยู่ร่วมกันนะเนาะ นี่ฮะ ครับ ก็เข้าใจนะ
คือบางทีเขาอาจจะคิดว่าก็จอดหน้าบ้านเขาแต่มันทำให้กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนั้นมันแคบ
จะถอยออกหรือจะจะขับรถเข้ามันก็ลำบากถูกไหมก็ อาจจะต้องอารมณ์อร่วยกันนะ ใช่
ถ้าพูดตรงแบบเราเป็นคนกลางอะนะ รถคุณควรจะขยื่นได้ไหม ค่ะ
ก็คืออย่าดึงเบรกมือ อ่าอะไรแบบนั้นถ้าคุณตั้งใจเอามันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะจอดหน้าบ้าน
ให้มันขยื่นได้ไหมล่ะถ้าขยับได้รถคันนี้เขาจะได้ถอยออกได้เวลาเขาอยู่ในบ้าน
แบบนี้พอจะได้ไหม ใช่ครับจะได้ไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกันด้วย
ค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะเพื่ออาศัยกันไปเข้าใจกันด้วยค่ะ
เอ้าใครอยากกินหมูกระทะ อยากกินลองไปกินแบบนี้ถามใจคุณดู อยากกิน
คุณจะยังอยากกินอยู่ไหมสรุปได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาบรรยากาศดีแบบนี้ชวนไปกินหมูกระทะไปไหม ไปครับตั้งวงกันเลยอย่างนี้เลย
แต่ถ้าจะไปทานกับผมคุณต้องเตรียม
ร่มแล้วเสื้อกันฝนด้วยนะครับไปดูเลย
กินให้สาใจเลย ใจถึงมากและมีความพยายามเก่งจริง

ในตอนที่พายุมาเลยเหรอครับ

แต่สมมุติถ้าไฟยังติดยังกินได้

โอ้โหเรียกว่าเป็นแบบระบบเติมอัตโนมัติ
โอ้ เหยาะแมะเหยาะแมะเหยาะแมะเลยนะ ค่ะ
โหเอาเอาก็ว่าไป
ถ้ายังจะกินได้แล้วก็กินไปไม่ว่ากันหรอกครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้กินในที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีกว่านะ

เพียงคุณผู้ชมครับตอบว่าคุณเนี่ยชอบดูข่าวแบบไหนในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
และเพราะอะไรตอบเข้ามาได้เรื่อยเลยไม่จำกัดเลยนะครับ
ประกาศผลวันพฤหัสนี้นะฮะ
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
ค่ะรอฟังรออ่านทุกข้อความอยู่นะคะ
ส่วนใครที่รอดูภาพปิดท้ายวันนี้เป็นอะไรบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นความน่ารักของหนุ่มน้อยวัยจิ๋วโชว์ลีลาการเด้งเอว
รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ
ว่าคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยท่านเนี่ยนำทีมพักไทยสร้างไทยลุย
และจะคุยในการปลดล็อกวิกฤตประเทศไทย
โอ้โหผมว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ

เวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ บอกเกิดหมอลำเสียงอีสาน สี่สิบหกปีที่รับ
ใช้มาเนิ่นนาน ขอบคุณท่าน ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ ก่อเกิด ขอบคุณสำหรับ
การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ